เรื่องราวของสายมูพญานาคกันหน่อยใครที่เลื่อมใสศรัทธาท่านนะคะ
ไปชมกันค่ะบอกเลยว่างดงามจริง
โอ้โห สวยไหมคะคุณชนะคุณผู้ชม คุณคะ โอ้โหสวยมากอะ
ใช่ไหม ให้ดูแบบใกล้คุณดูเกล็ดคุณดูรายละเอียด
ของแต่ละส่วนของพญานาคองค์นี้เนี่ยโอ้โหงานละเอียดเหมือนงานจริงอะค่ะ
ครับ นะคะไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นเกร็ดเนี่ยนะ
เขาปั้นมาเนี่ยโอ้โหรายละเอียดชัดเจนจริง
นี่คือรูปปั้นเจ้าแม่นาคีสีขาวค่ะหรือชาวบ้านจะเรียกเจ้าแม่ย่ามณีจันทร์
ตั้งอยู่ที่วังแสนมนตราลานธรรมพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราช
ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
จากจะมีเจ้าแม่นาคีแล้วนะคะคุณผู้ชมยังมีพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราชอีกด้วย
คุณผู้ชมคะค่อยดูไปนะ สถานที่นี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรขอโชคขอลาภ
ว่ากันว่านะใครไปขอพรขอโชคลาภจากพ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชองค์นี้แล้วเนี่ยนะคะ
ปังปุริเย่กันทุกคน ล่ำลือกันมาแบบนั้นคุณชนะ โอ้ปังปุริเย่เลย
หลายคนก็พากันไปขอโชคลาภไม่ขาดสายไปขอทั้งพ่อปู่ทั้งเจ้าแม่นาคีนี่แหละนะคะ
ซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งแหละที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ
ก็ถ้าสายมูพญานาคแล้วก็พลาดไม่ได้นะเนี่ยเราให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยทุกรายละเอียดจริงนะ
นี่ถ้าเห็นมุมไกลมุมกว้างก็ยิ่งจะ สวยสดงดงามอลังการกว่านี้ด้วย ก็ยิ่งสวยนะมีโอกาสลองไปกันดูนะครับ